ถ้าพูดถึงว่าเวลาสาวใหญ่เขาจะไปจีบเด็กวัยอ้อ

เขาอาจจะโดนเมาส์ว่ากินย่าอ่อนหรือเปล่า
อะไรแบบนี้นะคะแต่บอกเลยว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
การที่เราคบแฟนเด็กมีแฟนเด็กชีวิตมันดีการันตีด้วยพี่แอนนี่แหละค่ะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยพี่แอนแล้วก็หนุ่มเจมส์จีรายุเขาควงคู่กันมา
เวนต์ห้างดังคุณเห็นไหมสวยหล่อสุดปังอลังการ

ใช่แล้วก็เขามาในครั้งนี้เนี่ยก็มาพูดถึงกระแสละครที่หลายคนชื่นชอบ
ว่าเออเคมีมันได้มีความกุ๊กกิ๊กน่ารักดี
แอนก็ยังยอมรับเลยนะว่าเฮ้ยพอมารับบทเป็นสาวใหญ่ปิ๊งเด็กหนุ่มแล้ว
ได้เห็นพลังงานดีจากการมีแฟนเด็กเยอะเลยนะคะ
ก็เลยขอใช้โอกาสนี้รีวิวให้ฟังว่าคบเด็กมันดียังไงไปฟังกันเลยจ้า
มันดีมากค่ะนี่ขนาดแอนมีปลอมนะ
ช่วยรีวิวหน่อยครับว่าการมีแฟนเด็กเนี่ยมันแบบ

ยังบอกนะต่างเพศต่างวัยต่างอายุ

แอนก็ confirm แล้วนะคะแต่อันนี้

รนะส่วนชีวิตจริงทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่า

พันธ์นะพี่เอก็เท่ไม่เบานะคะแน่นอนว่าหลายคนก็ถาม
มาตลอดเรื่องแต่งงานของเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงเราเนี่ย

ข้างชัดเจนนะคะว่าตั้งใจว่าจะไม่แต่งงานแล้วเออเป็นเพราะอะไรไป
ฟังเหตุผลของพี่แอนกันค่ะ ไม่แต่งแล้วบอกเลย
ไม่แต่งแล้วเพราะว่าไม่ทันแล้ว
ไปเล่นตัวเยอะไปเขาเลยไม่ขอแล้ว
กดอย่างวัยจริงเห็นพี่แอนทองผสมเจ้าหญิงแห่งโมงการบันเทิงไทยวัยที่สุดค่ะ
เออก็เราก็คบกันไปแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้

อย่างที่บอกเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วอะที่แบบเหมือน

มันเหมือนแบบมันเกินเพื่อนไปแล้ว

ยังนะคะ อ่านะคะ แจ๊คยังไงเขาเคยเหมือนจะขอกันไป

แล้วแล้วตอนนั้นพี่แอนบอกว่าขอทำงานก่อนไงอืม

คู่นี้เขาก็น่ารักเสมอเจอพี่แอนทั้งที
ขอแซวอีกเรื่องได้ไหมเห็นว่าเป็นอีกคนนึงนะที่กดป
โลไอจีกงยูเรียกว่าเปิดมา
แค่หกนาทีพี่แอนทองประสมเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงไทยไวที่สุด
อย่างไวจริงเห็นพี่แอนมาเราว่าเรากดรีบกด
กดอย่างวัยจริงเห็นพี่แอนทองผสมเจ้าหญิงแห่งโมงการบันเทิงไทยวัยที่สุดค่ะ
เออแต่บอกเลยนะว่างานนี้ขิงขาตะไคร้มาครบนะ
เพราะมีคู่แข่งที่น่ากลัวอย่างแม่แอฟทักษะออนจ้ะ
พี่แอนก็เลยใช้โอกาสนี้ประกาศชัดไปเลย
ว่าเรื่องอื่นไม่ว่าแต่ถ้าเรื่องกงยูไม่มีค่ะ
ว่าพี่น้องนะจ๊ะเออ
ทำไมแอปถึงมาล่ะ แอฟควรจะปล่อยให้พี่

กดเลยแอนว่าแอนเป็นรายแรกเลย
กดอย่างวัยจริงเห็นพี่แอนทองผสมเจ้าหญิงแห่งโมงการบันเทิงไทยวัยที่สุดค่ะ

กดอย่างวัยจริงเห็นพี่แอนทองผสมเจ้าหญิงแห่งโมงการบันเทิงไทยวัยที่สุดค่ะ

ได้อยู่เด้อ แต่ถ้าคงยู
ลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชียเนี่ยแม่แอนแม่แอฟ
กดอย่างวัยจริงเห็นพี่แอนทองผสมเจ้าหญิงแห่งโมงการบันเทิงไทยวัยที่สุดค่ะ

เป็นลมหัวใจของพี่แอนเหมือนกันนะคะ
กดอย่างวัยจริงเห็นพี่แอนทองผสมเจ้าหญิงแห่งโมงการบันเทิงไทยวัยที่สุดค่ะ